ส่งข้อความมาบอกเล่ากันหน่อยว่าเป็นอย่างไรทั้งที่ไลน์ที่หน้าจอตอนนี้
ลงคลองลงนาก็มีไปเจอทางตันก็มีแล้วสงกรานปีนี้มีชาวบ้าน
เขาขับรถกลับต่างจังหวัดนะครับต้องการจะไปฉลองสงกรานกับครอบครัว
ลงไปในเขื่อนลำตะคองเป็นสิบสิบคันคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ด่านชุมชนตำบลจันทึกอำเภอเมือง
อำเภอปากช่องนะฮะจังหวัดนครราชศรีมาครับเขาไปตั้งจุด
เป็นด่านชุมชนที่บ้านท่างอยเป็นทางสายเก่า
แต่ว่ามันเป็นทางที่ลงไปเขื่อนลำตะคองคุณผู้ชม
ที่นี่เนี่ยตรงนี้น้ำมันท่วมถนนนี้นานแล้วครับ
ใช้ไม่ได้นะฮะเขาก็ต้องคอยไปยืนคอยบอกประชาชนที่เดินทาง
ที่จะเดินทางไปฉลองสงกรานภาคอีสานเนี่ย
เพราะว่าคนเดินทางกลับเยอะมากตั้งแต่วันก่อนและทำให้การจราจร
ตำรวจทางหลวงต้องเปิดช่องทางพิเศษแต่ว่า
ประชาชนเนี่ยแน่นอนเขาเบื่อรถติดอย่างคันนี้
มันเป็นทางรถไม่ติดเป็นทางลัดทางเลี่ยงกันบ้าง
คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าไม่น้อยเลยครับ
คนที่ขับรถนะฮะผ่านตัวเมืองปากช่องแล้ว
แต่เส้นทางนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าปัจจุบันไม่มีคนใช้แล้ว
น้ำมันท่วมเพราะน้ำในเขื่อนมันเพิ่มขึ้นมาก
แล้วรถลงไปตรงนี้หลายคันมากแล้วมันไปไม่ได้
เนี่ยไปไปเจอทางแบบเนี้ยครับน้ำมันท่วมถนนอยู่ครับ
ไปไม่ได้เลยนะฮะก็มีการเอาเอาป้ายไปติดแล้วเป็นทางตัน
ลงไปเส้นทางนี้สุดท้ายเสียเวลาต้องขับย้อนสอนกลับขึ้นไปใหม่ครับ
นะฮะทางด่านชุมชนก็ต้องฝากบอกคุณผู้ชมแบบนี้ละกัน
ยาครับยายาเขาเรียกว่าอะไรอะ
คือเขามีการเตือนเอาไว้แล้วอย่าดื้อแล้วกันอย่าลงไป
เพราะบางทีอาจทำให้ไปเจอทางที่ไปไม่ได้แบบนี้ก็ได้นะครับ
อ๋อหลบรถ นี่นี่ตั้งแต่เช้ามาประมาณหลายร้อยคันแล้วนะครับที่คันนี้ถ้าเข้าโคราชเนี่ยที่เข้าไปปั๊บจะเจอกลวย กลวยสีแดงๆเนี่ยเลี้ยวขวาแล้วเขาสนุนหลักเส้นนี้ โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับ โอ้โห

หลายร้อยคันแล้วนะครับที่หลงไปเส้นทางนี้
นายสมปองรอดตุ่นกำนันตำบลจันทึกบอกว่า
รถหลงเข้าไปเนี่ยเป็นร้อยร้อยคันแล้วนะครับซึ่งก็ต้องจัดเจ้าหน้าที่คอยไปบอกว่า
มันไปไม่ได้น้ำมันท่วมย้อนสอนกลับกันขึ้นไปใหม่แล้วก็ไปเริ่มต้นเส้นทางใหม่
ยังไงก็ต้องถามเจ้าหน้าที่ที่เขาคอยดูอยู่เหมือนกันนะครับ